นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหา

สวัสดีครับ ผมออฟกิรติเทพ ค่ะ

เสาร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
ไหนสนุกที่นั่น รถ มหา สนุนี่คือรายการรถมหาสนุ
โจทย์ของเราจะเกี่ยวข้องกับคำขวัญประจำจังหวัดราชบุรีแห่งนี้

วันนี้เรามีดาราปริศนามาสามท่านด้วยกัน
เพื่อที่จะมาร่วมสนุกและตามหาปริศนาของเราว่า

คุณจิ๊บปกฉัตรและคุณคิงก่อนบ่าย

จิ๊บปกฉัตรแล้วก็คุณคิงก่อนบ่ายนะครับ

บ้านอยู่มีอยู่เขาวังแล้วก็มีอยู่จอมบึงครับ

คุณจำคำขวัญประจำจังหวัดของคุณได้ไหม
เราคนบ้านนี้เราก็ต้องจำคำขวัญของเราได้

ขนอนหนังใหญ่ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนิน
เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกปาลี

ไม่เสียแรงเลยที่เขียนสคริปต์ไว้ในแว่น
ไม่ใช่คุณจำได้ อะเดี๋ยวคุยกับน้องจิ๊บหน่อย เฮ้ย ค่ะ

อะไรนะอันนั้น ปลา ปลาอกกระแร้ครับ ปลาอกกระแร้ คือ
มันก็คือปลาหลังเขียวที่อยู่ในน้ำทะเล อ่า
มันก็เอามาทำน้ำหมักโบราณอย่างนี้

จะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
เอาล่ะวันนี้ครับเราเดินทางมาจังหวัดราชบุรีนะ
ค่ะ ก็คือแบบถ้าพูดถึงคำขวัญของจังหวัดนี้นะครับ

แล้วก็ดูว่าเป็นจริงดั่งคำขวัญหรือเปล่า

ผมยังไม่เคยเห็นคนสวยโพธาราม

เอ้า นั่งอยู่นี่ทั้งคนทำไมไม่เห็นคะคนสวยอะ อ่า เออ

เราคนที่นี่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ

คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งว่าใครคือตัวจริง
พบกันเลยดีกว่า ปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามหมายเลขเลยครับ
เดี๋ยวให้ทั้งสามหมายเลขแนะนำตัวนิดนึงครับเริ่มจากหมายเลขหนึ่งครับ สวัส
พร้อมแล้ว เริ่มครับ

เบอร์สามครับ พ่อเกิดที่ไหนครับ พ่อพ่อ อะไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย

มันต้องเริ่มจากต้นตระกูลก่อนสิครับ อ้าวอ้าว อ๋อ เอาต้นตระกูลก่อนหมายเลขสาม

พ่อเป็นคนท่าชนะสุราษฎร์ธานีค่ะ อ้าวพ่อท่าชนะ อะแล้วแม่คนจังหวัดอะไรจ๊ะ แม่เป็นคนมอญค่ะ อ้าวมอนใช่
นะพี่สองนาทีครึ่งยังไม่ได้เลยไม่ไม่ได้เลยเลย หมายเลขหนึ่ง โพธารามเนี่ยของกินอะไร ยังไม่ได้เลยเลยพี่ตั้ม

มันเป็นยังไง ไม่รู้เหมือน อ๋อเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆค่ะ หมายเลข เบอร์สองทำไมต้องเต้าหู้ดำคะ เพราะว่าเต้าหู้ดำนะคะ

ที่ผสมกับยาจีนก็เลยกลายเป็นสีดำแล้วก็มีความพิเศษกว่าเต้าหู้ชนิดอื่นค่ะ ค่ะ หมายเลขสามครับ ครัวลุงหลงห่างจากถนนใหญ่
กี่กิโลครับ โอ้โห สิบกิโลค่ะกะวิ่ง อืม

ที่ห้างอะไร อ่าโลตัสบ้านโป่งค่ะ
สาม บิ๊กซีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไข่อยู่ตรงไหน
อุ๊ยนี่เบอร์คำถามเกินมากเลยเริ่มจากเบอร์๑ค่ะก๋วยเตี๋ยวไข่แล้วก๋วยเตี๋ยวไข่
ก๋วยเตี๋ยวไข่ ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำเจ๊แหม่ม เริ่มจากเบอร์ก๋วยเตี๋ยวไข่ก๋วยเตี๋ยวไข่เจ๊แหม่มเนี่ย

อยู่ในเมืองราชบุรีค่ะ เออ ตรงไหนเจาะจงกว่านี้หน่อยเบอร์
สอง ใกล้ๆเอ่อตลาดโคยกีค่ะ อะเบอร์สาม

อำเภอของจังหวัดราชบุรีอำเภออะไรที่ติดกับอำเภอวังมะนาว
ของเพชรบุรี อ่า บ้านโป่งค่ะ

บ้านแพรค่ะ เบอร์หนึ่ง บ้านคาค่ะ
อ่า สามชื่อไม่ติดกันทัก อำเภอ เดี๋ยววัง
เดี๋ยวพี่ พี่วังมะนาวมันประจวบไม่ใช่เหรอ ปากท่อป่ะ ก็ใช่ไม่

เพชรบุรีติดกันเลยข้ามขาเอาขาข้ามไปปุ๊บถึงเลย ยัง อ๋อ

ปิดวันเสาร์ค่ะ เบอร์สาม จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ อ๋อ
ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลยเปิดทุกวัน ไม่เหมือนกันเลย

เขาเปิดทุกวัน เปิดทุกวันอ้าวอ้าวเอาอีกอันหนึ่งตลาดโค้ยกีอะอยู่ตรงไหน เจ็ดเสด็จค่ะ ฮะ เจ็ดเสด็จไม่มีลูกรับมีเจ็ดเสลียงค่ะ เจ็ดเสด็จว่ะ โค้ยกีอยู่ตรงไหนลูก เบอร์หนึ่ง มันแล้วแต่ว่าเขาจะตอบอะไรไง อยู่ใกล้ๆแม่น้ำค่ะ อยู่ติดกับตลาดสนามหญ้าค่ะ ทำไมเขา โอเค สนามหญ้า เบอร์หนึ่งกับสองตอบถูก ริมแม่น้ำแม่กลองถูกไหม ก็คือสองเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองตอบ
โอเคหมดเวลาครับโอเค

มีทั้งคำตอบจริงและคำตอบปลอม

มีการตอบแบบสมกึกสมกักอยู่

แต่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ย

ถ้าเกิดเปรียบเทียบเลยเบอร์สามเนี่ยน่าจะประกวดแนวแบบ

ท่องบทกรเขียนวรรณคดีประจำโรงเรียน
อ๋อ เฮ้ย นี่ก็มา ถูกเพราะ ว่าประเด็นหนึ่งคือ อ๋อ ก็เหมือนแบบ นางงามสาว งาม
มันก็ต้องดูด้วยว่าบุคลิกลักษณะเขาเป็นแบบ คนสวยโพธารามคน งามบ้านโป่ง เป็นยังไงอืม
ผมเหมารวมว่าเป็นคนเป็นความงดงามของราชบุรีนะ

จะเข้าทางแบบว่าจะอินเตอร์อินเตอร์นิดนึง แต่เบอร์สองเนี่ยเบอร์สองเนี่ยนะดูออกทางไทยๆออกไปทางอ่าขวัญเรียมหรือ อ๋อ
แม่นาคพระขนงอะไรเงี้ย เบอร์ อ่าไทยไทย
อันนี้ผิวขาวเพราะว่าเป็นเชื้อสาวมอน
แม่เขาเชื้อสายมอนพ่อเป็นคนใต้
ตัดเบอร์หนึ่งทิ้งเหลือเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยผมกำลังชั่งใจอยู่ว่า ลาดลีถิ่นตะวันตกผิวค

คนงามบ้านโป่งตัวจริง ยกครับ โอ้โห เอาเดี๋ยวนะที่พี่วิเคราะห์
ผมดูจากลักษณะแดดครับ เป็นยังไงอะ
คนถิ่นโพธารามเนี่ยจะต้องสวยเข้ม

ต้องเคยผ่านเวทีประกวดมาแน่นอน

ผมรู้สึกว่าสามเนี่ยยังตอบไม่ค่อยลงล็อก
ก็ยังไม่ฟันทงเพราะเหลืออีกตั้งหลายเกม

ผมจะถามตอบเพิ่มมากขึ้นในช่วงจับผิดมหาสนุก
แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ

โอ้โห นี่ มารยาทงาม

มาจากงามด้วยจิตใจงามจากภายในค่ะ ก็

มีเดินข้างหน้าด้วย บอกแล้วเขาผ่านเวทีประ

หมายเลขใดคือคนสวยโพธาราม

เอาล่ะกลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ
นี่คือช่วงจับผิดมหาสนุกครับ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง
จะต้องจับผิดปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข
ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ

หนูกับพี่อ๊อจะเป็นคนถามข้อมูลความรู้

แล้วเราจะมีการโชว์ของดีของราชบุรี

หมายเลขหนึ่งครับ คุณคิดว่าคำขวัญที่ว่า ค่ะ
คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง
หมายถึงสาวงามของราชบุรีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมืองคนสวยโพธาราม
คนงามบ้านโป่งเนี่ยคือมาจากรูปร่างหน้าตา
แล้วก็จิตใจแล้วก็การแสดงออกถึงตัวเรานะคะ
ว่าเราเป็นคนงามเป็นคนสวย

อันแน่หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลข สอง ครับ หมายเลขสองค่ะ
ก็ไม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าความงามทางรูปกายอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้สำคัญเท่าความงามทางด้านจิตใจ
หรือทางวัฒนธรรมขนบประเพณีธรรมเนียมนะคะ

คนราชบุรีส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำใจ
แล้วก็น่ารักนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
โอ้โห โอ้โห หมายเลขสามครับ
คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง
ก็ไม่ได้มีดีแค่รูปร่างหน้าตายังมีดีที่จิตใจ
แล้วก็ยังมีดีที่ศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
อย่างเช่น วัดคงคานะคะ ก็จะเป็นศิลปกรรมนะคะ
ฝาผนังนะคะที่สวยงดงามวิจิตรการตามากๆ
ทีนี้มาถามครับสิ่งที่คุณชอบในราชบุรีคืออะไรครับ

เป็นร้านอาหารนะคะอาหารเช้าขนมจีบซาลาเปาแล้วก็ชานะคะ
ร้านใหญ่มากๆอยู่ติดริมแม่น้ำค่ะ

ก็คงจะเป็นอาหารเช่นกันค่ะก็ชอบเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยมาก โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่เจ๊แหม่มค่ะ

หน้าแรงน้ำก็จะไม่ค่อยมีใช้อะค่ะ
ก็เลยต้องเก็บโอ่งไว้แล้วก็กักเก็บน้ำไว้เยอะค่ะ

ถ้าสมมตินะ สามท่านนี้นะเขาเป็นแบบตัวแทนจังหวัด อ่า

Present จังหวัดราชบุรีในมุมของเขาเองเลยอะ
เขาจะเป็นยังไงหมายเลขสองเชิญครับ

มีเดินข้างหน้าด้วย บอกแล้วเขาผ่านเวทีประกวดมา

ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็มีของกินที่แสนอร่อยนะคะ
ก็ใครมาที่นี่ก็ต้องห้ามพลาดเลยก็คือเต้าหู้ดำแน่นอนค่ะ
ที่นี่ก็จะมีผลไม้อร่อยค่ะ
สับปะรดบ้านคานะคะ แล้วก็องุ่นดำเนินนะคะ

ก็ใครได้ชิมก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหวานฉ่ำชื่นใจแน่นอนค่ะ

สถานเมืองราชบุรีเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ

ของการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวราชบุรีนะคะ
แล้วก็ยังมีสวนผึ้งเขากระโจมนะคะ
ที่มีธรรมชาติที่สวยงามนะคะ
น่าเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ
ก็จะมีอุทยานหินเขางูนะคะซึ่งเป็นมหัศจรรย์ธรรมชาตินะคะ
ที่ยิ่งใหญ่มากด้วยนะคะ แล้วก็มีค้างคาวร้อยล้านนะคะ ที่วัดเขาช่องพานค่ะ
แล้วก็ยังมี street art นะคะเมืองราชบุรีแล้วก็มีอาคารบ้านเรือนสถานที่ต่างๆ
ที่ยังคงเสน่ห์ของเมืองเก่าของราชบุรีเอาไว้ค่ะ

โอ้

ในนามของสาวงามราชบุรีตัวจริงนะคะ
ขอแนะนำที่วัดขนอมหนังใหญ่
การแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ไทยหนึ่งเดียวของเมืองราชบุรีที่
คุณมาแล้วต้องตื่นตาตื่นใจค่ะ
ยามเมื่อหนังใหญ่เชิดอยู่หน้าเปลวไฟเทียนนะคะ
จะทำให้คุณรู้สึกประทับใจค่ะ
แล้วก็ในวัดคงคานะคะ
ก็เป็นจิตกรรมฝาผนังค่ะ
ซึ่งมีมาสมัยอยุธยานะคะ

เอาละครับทีนี้อยู่ที่ดารามหา สนุก ทั้งสามท่านแล้วทั้งสามท่านแล้ว

เบอร์สามพยายามจะ present
ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสวยโพธารามคนงามบ้านโปร่ง
แต่ว่าไอ้ที่เขาพูดออกมามัน เป็นภาษาเขียน ค่ะ

อันนี้สายสคริปต์ท่องสคริปต์มา

ไปเอาวักที่สามขึ้นก่อน

มันมันจะวนวนอยู่ในอ่างไงหาทางขมวดลงไม่ได้

แต่การพรีเซนต์ของหมายเลขสองผมบอกได้เลยนะครับ

ทุกอย่างรูปลักษณ์หน้าตานะครับ

คนโพธารามก็เขาคงหน้าเป็นแบบนี้

เพราะฉะนั้นผมว่าเบอร์สองเนี่ยใช่

หนึ่งอะ เหมือนตอนแรกอะดูรู้สึกเหมือนตั้งใจแกล้งเราอะ
ตั้งใจติดขัดอะไรอย่างเงี้ย

ยังต้องเคยประกวดนางงามอยู่

เนี่ยมันนางงาม
ต้องผ่านเวทีมาแน่นอน

แต่เบอร์สองเนี่ยดู feel เหมือนนักข่าว
เหมือนนักข่าวท่านหนึ่งในวงการบันเทิง เรา อย่างเงี้ยนักข่าว ท่านหนึ่ง

เออวิธีการแบบเวลาพูดหรืออะไรเงี้ย
รู้สึกเหมือนแบบอ่านข่าวนิดนึง

น้องนี่ยังคงสายวิชาการ
ก็คือประกวดร้อยเรียงความไทย
ประกวดการร้อยกรองอะไรอย่างนี้
ของโรงเรียนมาก่อนแน่นอน อ่าฮะ
ภาษาต้องสวยต้องดูเป็นคนมีบุคลิกที่ดี
ดูเป็นเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ย โจทย์มาแบบนั้นเลย ครับ คุณตั้ม

เขาจะมีความตะกุกตะกักทีนี้เรามองว่า

โอ่งเนี่ยคนรู้จักอยู่แล้วราชบุรี เมืองโอ่ง อ๋ออ๋อ

คนพี่อ๊อกยังไม่รู้เลย เนี่ยเขามีความ insight เอออันนี้เราไม่รู้เลยขนาดเราเป็นคนอาหารนะ
แล้วเวลาการเล่าเรื่อง insight แบบนี้ถ้าท่องมาเนี่ย

น้องเล่าข้อมูลที่ insight โดยธรรมชาติ

แล้วไปพูดโปรโมทโฆษณาจังหวัดเรามากเลย

เมื่อกี้น้องเขาบอกเขาชอบกินโกปีฮับ

มันดูขัดขัดกับในช่วงแรกด้วย
แล้วก็ดูท่องมาหนึ่งกับสามคล้ายๆกัน

คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่งตัวจริง

หมายเลขสองดูมีข้อมูลที่ลึกกว่าทุกคน

พี่จิ๊บมาใหม่เลยทีนี้หนึ่ง สอง สามเลยคุณหมดเลยเหรอ?
สวยแล้วแบบดูพร้อมฉลาดตอบอะทั้งสามคนเลย
แต่คือคนละแบบคนละสไตล์กันอะไรอย่างเงี้ย

นี่แอบคิดว่าจริงทั้งสามคนแล้วก็หลอก
หลอกหนึ่งคนให้พูดตะกุกตะกัก

แล้วเดี๋ยวเราจะดูกิริยาของเขาว่า
หลังจากนี้เขาจะหลอกอะไรเขาจะแสดงอะไรออกมา

ใครคือคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งตัวจริง
แต่ในรอบหน้าครับเดี๋ยวทั้งสามท่านนี้
จะมาโชว์ความสามารถพิเศษ

ขอบคุณปริศนามหาสนุกทั้งสามท่านครับ

ใครคือคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งตัวจริง

มีตัวจริงที่นั่งชมรายการอยู่นะที่นี้แล้ว
เราจับแจกให้ผู้โชคดีที่มาชมรายการ

และโอ่งมังกรใบนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่กันครับ

หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาท อะ ไม่ พี่คิงน้องเล่นของเก่ามา น้อง รู้ดีคูณร้อยไปเลยอ่า พี่จิ๊บคิดว่า เท่าไหร่ ใช่ใช่ ใช่

การเคลือบเงาไว้แบบนี้นะทุกอย่าง

เรายังไม่รู้ราคา ต้องเอาบุคคลที่เขา ค่ะ

คุณสุขชาติโคสบดีครับเฮียชาติครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เฮียชาติสวัสดีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮียผมถามเป็นความรู้หน่อย ครับ ลงเลยครับเฮียลง ไม่ใช่บ้านผีปอบ
โอ่งใบนี้เขาเป็นยังไง ประวัติเนี่ยไม่ได้ทำในเมืองไทยฮะอันนี้เป็นโอ่งเมืองจีนเป็นต้นแบบของชาวราชบุรีฮะจุดเด่นของใบนี้ผสมผสานอยู่ทั้งห้าเล็บและสี่เล็บไม่ใช่ของในประเทศไทย อันนี้เป็นของเก่าจากเมืองจีน อ๋อ อ๋อ โอ่งใบนี้มาจากเมืองจีนอายุร้อยกว่าปี ราคาเท่าไหร่ครับ
อย่างน้อยต้องมีถึง สามหมื่นห้าพัน โดยประมาณ
เพราะว่าเนื่องจากมีทั้งห้าเล็บสี่เล็บแล้วสมบูรณ์ใช้คำว่า
เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโอ่งใบนี้ที่อยู่บนรถมหาสนุกของเรา

พัน บาท เพราะฉะนั้นน้องตอบถูกรับไปเลย สามพัน

ใครคือคนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่งตัวจริง

ว้าว

เป็นคนรักในความเป็นไทยนะคะ

ทางจังหวัดราชบุรีเนี่ยเขามีมานานอยู่แล้ว

แล้วไม่สามารถที่จะหาดูที่ไหนได้ด้วยค่ะ

ของปริศนามหาสนุกหมายเลขหนึ่งครับ

นี่มา

คุณอังทำไมคุณถึงเลือกเลือกโชว์อันนี้มา

ค่ะ ก็เพราะว่ามวยไทยเป็นศิลปะประจำชาติของเรานะคะ

เมืองราชบุรีก็จะมีนักมวยเยอะแยะมากมายนะคะ
รวมถึงมีค่ายมวยเยอะด้วยก็

พยายามทำตาม ประเพณีแล้วก็สืบต่อต่อไปค่ะ อ้าวหมายเลขสองขอบคุณครับ เหนื่อยเหนื่อย หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
และนี่คือโชว์มหาสนุกของปริศนามหาสนุก
หมายเลขสามครับ
ประนมหัตถ์นมัสการลูกขอประสานเนื้อกล่าวเอ่ย
ประสานเนื้อกล่าวไหวพระไหวเจ้า
เป็นมงคลชัยเอ่ย

ไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการไหว้สวนเนื้อหาดพระไกรลาด
สิงคอนวายนารายสี่กลอนที่ท่านเป็นใหญ่
ไหวพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณี เจ้าทางไหวแม่ยานางที่ในป่าใหญ่
อย่าได้ขาดหายพระองค์เทพ ทั้งสิ้นบนผืนดินและแผ่นฟ้า
เอ่ยอวยพรชัยลูกขอนเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า

พระพรหมมาอยู่บาทซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์
มาอยู่ปาดขวาลูกขออัญเชิญพระการ
เต้นกล่อมดวงใจเอ้ยช่อมะกอก
จะดอกลำไยเอ้ยช่อมะกอก
จะดอกลำไยลูกขออัญเชิญมาไว้ไว้
มาสู่ยังโรง ที่เที่ยว
เอิง โอ้ยร้องเพราะมาก

เป็นการร้องแหล่ค่ะเพลงอีเซลนะคะ

ใช้ในการร้องเชิญเทพค่ะ

เพราะว่าอยากอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ
ที่เป็นเอกลักษณ์ไทยของเมืองราชบุรีนะคะ
ปกติคุณแหล่ทำขวัญนาคในพื้นที่ที่ราชบุรีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
ที่จริงรับทั่วประเทศไทยเลยค่ะ

เชิญปริศนามหาสนุกทุกท่านเลยครับ
ยาก คือคือที่ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว
ถ้าถ้าเราบอกถึงโชว์ว่าที่เอาเกี่ยวกับราชบุรีจริงๆ

แต่ก็ดูเขาก็ยังไม่ได้ชำนาญมาก
แต่รู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งนี้ให้ดู

การตอบคำถามด้วยความที่สบายตัว

ว่าเขาอินกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงหน้า

การตอบคำถามกระตุกกระตักไปบ้าง
แต่เวลาตอบอะไรที่ไม่ได้เป็นข้อมูล
น้องจะมีความเป็นธรรมธรรมชาติอยู่สูง
อาจจะเป็นไปได้ว่าสามคนเลยหรือเปล่าตรงนี้
กว้างมากคนสวยโพธารามคนงามราชบุรีอะ

แต่สวยสาขาไหนอันหนึ่งก็ร้องเพลงสวยมากดูแบบโอ้
งลงเหมือนมีของเหมือนแม่มาทำขวัญให้เลย
ที่แบบพร้อมที่จะไปแบบไปโอลิม

ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือดูแบบประกวดมิสแกรนด์อะ

ถ้าน้องอยู่เรียนศิลปากรศาลายาเนี่ย

คนสวยโพธารามมันต้องสวยตั้งแต่ดั้งเดิมมา

ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมีตั้งแต่สมัยก่อน
ก็เชื่อว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรม

แล้วพอเขาโชว์อันนี้

รอบสุดท้ายที่ดาราทั้งสามท่าน

ที่ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตมหาสนุก
ชิงรางวัลมูลค่า หนึ่งแสนบาท

ช่วงที่จะหลอกไม่ได้ที่สุดคือช่วงแรกที่เราคุยกัน
ถ้าไปดูหนังไปดูหนังโรงหนังไหน

แต่ละคนตอบชื่อโรงหนังต่างกัน
แต่อยู่ใกล้บ้านตัวเองทั้งหมดที่พูดคุยกัน

คุณจิ๊บอะครับทำไมถึงเป็นสามคนเลยอะ

ส่วนน้องอังเนี่ยจะต้องเป็น
มวยไทย มวยไทย ระดับ อินเตอร์ ต่อมาโชว์อะไรอย่างงี้อยู่ใน ราชบุรีเบอร์สาม
แห่นาคทำขวัญนาคหมอแห่นาคที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ต้องเป็นพาดหัวข้อ ข่าวแบบนี้ เชื่อ อ๋อ อ๋อ

เลยเชื่อว่าสามคนนี้มาจากที่นี่แหละ
คุณคิงทำไมคุณไม่ตอบหมดเลยอะครับ

ต้องจับใหญ่หรือผิดทั้งสามท่าน

ใครคือคนสวยโพธาราม
คนงามบ้านโป่งตัวจริง

อ่า
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง

เรียนอยู่คณะครุศาสตร์สาขาวิชาการ

จังหวัดไหนครับ เป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นี่ไงคนเก่งของพี่ หมายเลขสามของเรานะครับ ก็เป็นหมอทำขวัญนาคที่สวยที่สุดอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอต้อนรับมิสแกรนด์ราชบุรีหมายเลขหนึ่งครับ สวัสดีค่ะ หมวย พัทราพรไลปีดา มิสแกรนด์ราชบุรี

ส่วนตัวเป็นคนชอบรักวัฒนธรรมไทยอะค่ะ
ไม่ว่าจะแบบแต่งชุดไทยอะไรอย่างนี้เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนประกวด
ใช่ค่ะเป็นของดีของจังหวัดราชบุรีนะคะ

นี่คือโชว์เชียร์ลีดดิ้ง
จากโรงเรียนดารุณาราชบุรี

ถ้าพร้อมแล้วเชิญชมเลยครับ

Champion!
มองแขนตัวต่อไป
มองแขนตัวต่อไป
โอ้โห

เก่งมากจริง
เอาละครับแต่วันนี้คุณทั้งสามท่านตอบผิดหมดเลยนะครับครับ

ใครเปิดเจอแผ่นป้ายที่เป็นรูปรถมหาสนุก

เลือก ห้า แผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้ายให้ตรงกับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริ

ไว้ แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีก

เกมจะหยุดทันทีแต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกัน
คู่รับ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าตรงกัน ห้า คู่รับรางวัลแจ็คพอต หนึ่งแสน บาท พร้อมนะครับ เอาละครับ พร้อมครับ

และนี่คือทั้งหมด สิบสองแผ่นป้ายของเราครับ
ค่ะพี่หมวยแผ่นป้ายที่หนึ่งเลือกอะไรคะ

เฮ้ย

จะเป็นตัวหยุดเกม นะคะ หมายความว่าถ้าพี่ตั้มเปิดออกมาแล้วตัวหยุดครับ

คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเลือกครับ
ปลายลาย
เป็น ค้างคาวร้อยล้านวัดเขาช่อง คลาน เอาละคุณตั้มครับถ้าคุณเปิด
ค้างคาวร้อยล้าน วัดเขาช่องพลาน อืม

มาเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร ไทยประกันชีวิต นี่
หนึ่งแผ่นป้ายที่คุณเลือกมีอยู่ห้าตำแหน่ง

แผ่นป้ายในดี

สามเลย นะครับนี่ ป้ายไหนดีครับ สาม เลย

ถูก

โอ้

นี่ไม่ตรงนะครับไม่ตรงนี่

ถ้าตรงหมดสามป้ายนี้คุณรับอีกสาม

ตรง ออกมาเป็น โอ้ โอ้ย วี

คุณตั้มเก็บไปได้สองหมื่นบาท

โอ้

หมื่นบาท เดี๋ยวเรามาดูเฉ
ลยกันหน่อยนะครับว่าในแต่ละ แผ่นป้ายเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่ะ
ถ้ำจอมพลดัชมิลดีไลท์นะครับ
วัดหนองหอย มีมี

ไฟลายโอ้โหคนสวยโพธาราม

แว็กซี่นะครับวัดพระศรีอานนะครับ

ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ผมมี
ดิกุสโต้เป็นโอ่งมังกรค่ะ
Compact Break นะคะ วัดพระศรีอาน
ต่อไปไทยประกันชีวิต ถ้ำจอม

เบนเน็ตเป็นอำเภอสวนผึ้ง

พอได้กลับมาอยู่ในจังหวัดตนเองเงี้ย

สนุกแล้วก็อบอุ่นมากครับ
แล้วก็ขอบคุณน้องๆโรงเรียนดรุณา
ที่ไปสร้างชื่อให้กับคนระดับประเทศระดับโลก

ที่ให้พวกเราคนไทยได้ภาคภูมิใจ
ถึงวัฒนธรรมถึงความยิ่งใหญ่

ขอบคุณคุณตั้มเช่นกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

แล้วก็จะนำความภาคภูมิใจในพื้นที่

พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรถมหาสนุก

ค่ะ คุณไม่ต้องมาเพราะเราจะมาหาคุณ